อย่างเช่น ขับรถไม่มีใบขับขี่หรือใบขับขี่หมดอายุจำคุกหนึ่งเดือน
รถ ไม่แสดงใบขับขี่หรือสำเนาทะเบียนเนี่ยปรับ สองพัน หรือได้รับ
ใบสั่งแล้วไม่ชำระปรับ สี่พัน อ่าส่วนขับรถไม่ติดทะเบียน คนขับและ
คนนั่งไม่รัดเข็มขัดเด็กไม่เกินหกขวบไม่นั่งคาซีสเนี่ยนะปรับ
ทุกข้อหา คดีชนแล้วหนีจำคุกไม่เกินสามเดือนนะครับเมาขับ
จำคุกหนึ่งปีอาจโดนเพิกถอนใบขับขี่ส่วนเมาขับชนผู้อื่นตาย
จำคุก สามถึงสิบ ปีเทียบเท่าคดีอุกชะกันแล้วก็ถอนใบขับขี่ ประเด็น
ที่น่าสนใจก็คืออัตราโทษของกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์ประลอง
ความเร็วในทางสาธารณะพวกแว้นซิ่งนะฮะ โทษก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ผู้เกี่ยวข้องทุกคนต้องรับโทษด้วยนะ สนับสนุนร้านแต่งอะไร
พวกนี้ก็โดนด้วยนะฮะกฎหมายใหม่เพิ่มโทษความผิดพยายาม
แข่งรถด้วยนะครับวิเคราะห์จากพฤติกรรมมั่วสุมตัวคนแล้วก็
รถนะถ้าเกินห้าคันแล้วไปรวมตัวในทางสาธารณะดัดแปลงอะไร
พวกนี้ขัดต่อกฎหมายก็เข้าข่ายต้องรับโทษสองในสามของความ
ผิดฐานแข่งรถนะฮะแข่งรถโดนเท่าไหร่นี่โดนสองในสามนะ
ครับ โทษคดีแว้นขยายเพิ่มไปยังกลุ่มชักชวนให้มารวมตัวเพิ่ม
โทษเป็นสองเท่าจากเดิมแล้วก็ร้านแต่งรถของผู้ก่อเหตุต้อง
ถูกดำเนินคดีฐานสนับสนุนด้วยนะครับโดยอัตราโทษเดียวกับ
ข้อหาพยายามแข่งรถนะฮะคือจำคุกสองในสามของคดีโทษคดีแข่ง
รถจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกินห้าพันถึงหนึ่งหมื่นดังนั้นถ้า
พยายามจะแข่ง สนับสนุนอะไรพวกนี้อาจโดนโทษจำคุกสองเดือน
ครับ กฎหมายจราจรใหม่แม้มีการบังคับใช้วันนี้วันแรกแต่ศูนย์
บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจพิจารณาเน้นการ
ประชาสัมพันธ์ก่อนในช่วงนี้ในช่วงสามเดือนแรกจะเน้นประชาสัมพันธ์
ทำความเข้าใจก่อนนะครับก่อนจะบังคับใช้อย่างเข้มข้น วันนี้
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราไปแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ
ในกรุงเทพ ไปถามความเห็นประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน ว่ากฎ
หมายจราจรทางบกฉบับใหม่ที่เพิ่มโทษเนี่ยท่านคิดเห็นอย่าง

วันนี้คือการบังคับใช้วันแรก แล้วก็ถ้ามีครั้งแรกอาจจะปรับ
ห้าร้อยครั้งต่อไป สี่พัน บาท หรืออาจจะจำคุกเลยอะไรเงี้ย
คุณลุงคิดว่าถ้าปรับใช้แบบสมมุติเขามาปรับแบบจริงจังแบบนี้มันจะ

ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้
ให้ให้เทวดาก็แก้ไม่ได้

ไม่ต้องดูดูในร้านนู่น

อย่าไปโทษรถติดเพราะคนมันเกิดทุกวัน
คิดว่าช่วยแก้ไขได้ในในเบื้องต้นนะคะ
เห็นความชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายให้เข้มงวดมากขึ้น
แล้วทุกคนก็ต้องเข้าใจตรงกันและปฏิบัติตาม
ค่ะแต่ทีนี้จริงแล้วมันอยู่ที่แต่ละบุคคลด้วยว่า
บางคนเขาอาจจะต้อง ระวังที่ตัวเองเป็นเบื้องต้นก่อน

ไม่ว่าค่าปรับจะเท่าไหร่ก็ตามก็ไม่ควรจะให้เกิดขึ้นนะคะ
พลตมตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองพบชนบอกว่า
ประชาชนไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่มีหลักปฏิบัตินะครับ

อย่างเช่นรถกระบะ รถยนต์ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยหลังวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าสามหนึ่งลงไปนะ
แล้วไม่มีเข็มขัดนิรภัยอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องคาด
กระบะหลังที่บอกว่าห้ามโดยสารเนี่ยก็คือต้องไม่เกินหกคน
ถ้าไม่เกินหกคนก็ไม่เป็นไรนะครับ
เด็กต้องนั่งคาซีส
เรื่องนี้พ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนแบบโอ้โหราคามันก็แพงนะ
คือตรงนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าท่านใช้งานแบบเดิมไปก่อนนะครับ
ยังไม่ต้องรีบซื้อนะครับเพราะว่าเรื่องคาซีสเนี่ย
เดี๋ยวจะต้องมีการหารือกันแล้วให้รอฟังรายละเอียด
น่าจะออกมาภายในวันที่สี่ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ
รถที่ไม่หยุดให้ข้ามทางม้าลายนี่เพิ่มโทษหนักด้วยนะครับ
โทษปรับจะสูงขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นท่านต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ
จากนี้ไปต้องหยุด แต่ควรจะหยุดโดยจิตสำนึก ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติกันอยู่แล้วนะคะ
สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคน
ไม่ใช่แบบอุ้ย เขาเพิ่มโทษปรับสูงขึ้นเราต้องหยุด
นี่ไม่ใช่นะต้องมีจิตสำนึกร่วมกันนะครับ มันต้องทำอยู่แล้ว